ตัวเลขนะครับใครที่ยังไม่แน่ใจหรือว่ายังมีเลขไม่ถูกใจ นะครับ ครับ
ไปดูข่าวนี้ฮะกลุ่มแฟนเพลงที่เหนียวแน่นของ
อดีตราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ที่เรือนไทยบ้านพุ่มพวงอำเภอคลองลาน

กุหลาบแดงแล้วก็รองเท้าส้นสูงสีแดงไปวางไว้ที่หน้าหุ่นอัฐิแม่พึ่งด้วยนะครับ
หลังจากบอกกล่าวกันแล้วแล้วก็เรียบร้อยนะจุดทูปเสียงทายเลยครับ
แล้วก็รอส่องเลขก้านทูบได้เลขสามตัวเห็นเขาบอกว่าชัดชัดแจ๋วเลยฮะนั่นแหละฮะ นะครับ อะ
ตำบลเทพรักษาพากันไปส่องหารูของบึ้งเนี่ยระหว่างที่เราอ่านข่าวนะมีคนพิมพ์มาใน

กระดาษศูนย์ถึงเก้าหย่อนลงไปนะเลขละสามชุดรวมสามสิบใบให้มันคละกันเสร็จปุ๊บ
หลังจากนั้นม้วนกระดาษให้ครบทุกใบแล้วหย่อนลงไปทิ้งไว้หนึ่งคืน
นี่ให้ผู้เท่าผู้แก่มาทำนะเสี่ยงทายกับบึ้ง
วันรุ่งขึ้นชาวบ้านพาไปดูว่าบึ้งเนี่ยมันจะคาบเลขอะไรออกมาไว้ที่ปากรูของมันนะฮะ
ตามที่ชาวบ้านเขาเชื่อนับถือสืบต่อกันมา
นี่ฮะดูเอาเองนะฮะเราขออนุญาตไม่บอกนะครับ
อันนี้คือบึ้งคาบออกมาให้ถึงสี่ตัวแบบนี้เลยครับ
โอ้โหคุณดูบึ้งแล้วนะที่ฉันพาไปดูงูเห่าฉกคางคกค่ะ
แล้วก็คาบไว้อย่างนั้นแหละนะคะ
นี่แหละเป็นภาพที่แบบเจ้าหน้าที่ไปเห็นก็ตกใจนะคะ
เป็นงูเห่าอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
งูเห่าตัวนี้ยาวกว่าหนึ่งเมตรนะคะคาบคางคกเอาไว้ที่ปาก
แล้วไม่ยอมปล่อยด้วยนะ ไม่ยอมปล่อยเหยื่ออันโอโอชะที่แบบคาบไว้อยู่เนี่ยนะคะ
โอ้โหมันคาบติดเลยดูดิฮะ ติดเลยค่ะ
กู้ภัยก็ไปจับงูเห่าแล้วก็นำคังคกออกมาจากปากของมันนะคะ
แล้วก็เอาไปใส่กระสอบไปปล่อยป่าธรรมชาติ
ไปถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะเขาเขาก็ตีกันเป็นเลขเด็ดแหละ
เขาบอกว่าเขาเห็นงูเห่าตัวนี้ไปฉกคังคกไปฉกใต้รถจักรยานยนต์ด้วยนะ
เขาก็เลยนำทะเบียนของรถสองคันที่จอดติดกันไปเสี่ยงโชค นั่นไง
เออทีนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเลขทะเบียนคืออะไร
ขออนุญาตบอกเป็นเลขทะเบียนรถนะคะก็คือสองสองห้าและหนึ่งห้าเจ็ดอ่า
เป็นทะเบียนรถที่ตอนนี้เขานำไปเสี่ยงโชคกัน ครับผม ครับ
เอาไปดูเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์เลขที่หกสิบเจ็ดหมู่หนึ่งตะบนหนองเสม็ด
อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับมีฝูงพึ่งโพรงครับ
นำคือมาทำรังเนี่ยฮะที่ตู้ลำโพงขนาดใหญ่ใบนี้ครับ
นายสมชายเทียนธวัฒน์เจ้าของอู่พี่เขาเล่าบอกว่าจู่นะ
คุณนักข่าวพึ่งโพรงฝูงใหญ่เลยมันมาทำรังกัน
คือเขาก็ไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอกนะครับ
เพราะว่ากลัวพึ่งมันจะต่อยเอานะครับจึงปล่อยเอาไว้แบบนี้
แล้วก็ยึดตาม ความเชื่อโบราณบอกว่าถ้ามีพึ่งมาทำรังที่บ้าน
แล้วก็ถือเป็นมงคลนะครับหลังจากนั้นพี่เขาถูกลอตเตอรี่ครับ
คุณผู้ชมครับรางวัลเลขท้ายสองตัวคราวนี้ก็เลยปล่อยเลย
อยากอยู่พี่อยู่ไปเลยพี่พึ่งอยู่แบบนี้เรื่อยไป
จนถึงวันนี้สองปีแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ที่น่าแปลกอีกอย่างนะคือแม้ว่าพึ่งมันจะอยู่แบบนี้
มันบินไปบินมาในร้านนะเพราะว่ารับเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ใช่ไหม
ไม่เคยต่อยใครนะ ไม่เคยต่อยลูกค้าเลย ไม่ทำร้ายคน
พี่เขายิ่งเชื่อว่าฝูงพึ่งโพรงเนี่ยมาให้โชคแน่นอนแน่นอนครับ
ที่บ้านของนางแจ้วแก้วพิบูลอายุหกสิบหกปีครับ

พร้าวต้นนี้มันแตกออกมาเป็นสามยอดนะฮะ

แล้วก็ไม่อายุเขาบอกว่าน่าจะแปดสิบปีได้

พร้าวต้นนี้นะอยู่มาตั้งแต่รุ่นคุณแม่เขาอะ

มะพร้าวต้นนี้มียอดมันหงิกงอก่อน

หลังจากนั้นนางแจ้วเขาฝันว่ามีเทพสามองค์

ที่แปลกอีกอย่างก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นลูกมะพร้าว
หรือทางมะพร้าวก็ห้ามใครหยิบเอาไป

แล้วต้องเอาไปคืนทุกรายเหมือนเดิมครับ
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็ไปขอโชคลาภกัน

เลยสร้างเขาเรียกว่าสาราเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ
หล่นมาก็เอาไปกองไว้ห้ามกิน

เนี่ยสร้างสารอันนี้ไว้ให้นะครับ

ต่อกันที่กลางทุ่งนาที่หมู่บ้านศรีพัฒนาตำบลโนนทองหลางบัวใหญ่

กแทงยอดออกมา
แล้วยอดของต้นมะพร้าวต้นนี้ดูคล้ายเสียญพญานาค

นางสาวคุณามนจัดนอกอายุสามสิบเจ็ดปี

มีแบบสภาพหงิกงอคดไปคด
มาคือดูคล้ายกับเสียญพญานาคจริงๆนะ
คะ แล้วก็มีใบอื่นๆเนี่ยแตกออกมา ครับ
คือดูคล้ายของส่วนหางอีกด้วย เดี๋ยว อ่า

อยู่ให้โชคแน่นอนแล้วก็นำ

ร้องเพลงกันไปเนอะ

คึกคักทีเดียวฮะมีชาวบ้าน

เลขดังที่มาแรงเนี่ยเขาบอกเป็น

ฟังกันไปเนี่ยนะครับรวมไปถึง
เลขพศ กับคศใหม่นะฮะก็คือหกสามหกสี่นะครับ
ศูนย์สองหนึ่งอันนี้ไม่ได้ใบ้นะมัน

ปีพศนอกจากนี้
นี้นะครับยังมีเลขเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าเลขนี้มาจากไหน

รถตู้โตโยต้าสีขาวที่ท่านนายกใช้ลง
พื้นที่จังหวัดชนบุรีเมื่อเดือน
ลาคมที่ผ่านมาโน่นน่ะแล้วก็
เลขหนึ่งหกหนึ่งหกเป็นทำไมอะวัน

ครูนะครับแล้วก็เลขหนึ่งเจ็ด

แล้วก็เลข ห้าห้าหกหกห้าห้าหก นะครับเป็นเลขแม่วัวที่ออก

แปดเจ็ดแปดเนี่ยนะฮะเป็นเลขที่
ขุดพบพระพุทธรูปโบราณ

ก็คือสลากนะฮะ

มีลูกผีน้อยกบชายโยน้องก๊อฟก็หา
อยู่ผีน้อยนะฮะไม่ว่าจะ ครับ